เมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่ได้ยินเสียง อ๋อโอเค

ศพ คิดว่าเป็นศพไว้ก่อนเลย

ฆ่ายัดกระเป๋าใช่ไหม
หมกศพไว้ในกระเป๋าใช่ไหม

ชัวร์แน่ ก็ดู โอ้ยใครจะเปิดเลย

กระเป๋าเดินทางสองใบนี้
เจอไปที่เจออยู่ที่สวนยางพารา

ทีนี้ค่ะรอปภหมู่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่าโห
ผมเห็นนะชาวเมียนมา
ตัวอ้วนท้วม
สูงสักร้อยหกสิบผมหยิกอายุสักสามสิบกว่า

แล้วก็มาหยิบกระเป๋าจากตรงจุดนี้ไป
พอตอนเที่ยงผู้ชายคนเดิมเนี่ย

ลักษณะคือตะแคงกระเป๋าเอาไว้

จับกระเป๋าวางตั้งขึ้นแล้วก็ขี่ออกไป

ขี่ออกไปอยู่อย่างนี้สามรอบ
ทีนี้พอเข้าไปถามชาวเมียนมาบอกว่า
กระเป๋าของผมเองแล้วขี่รถไป

เจ้าหน้าที่สิพี่เบิร์ตเอาครีมมาตัดแม่กุญแจก่อน
แล้วเปิดกระเป๋าโอ้โห เจอเลย อะไร
เจอสโรงเจอเสื้อผ้าผู้หญิงอัดอยู่เต็มกระเป๋านี่

หมึกแห้ง อ๋อ
สดที่ตอนนี้คงเห็ดเน่าไปแล้ว
นี่แหละกลิ่นทะลุมานี่คือต้นต่อเลยคุณผู้ชม
ค้นดูจนหมดไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร
เจ้าหน้าที่เอากระเป๋าไปเก็บไว้ที่โรงพักษพปลวกแดงนะคะ
แล้วก็ตามตัวชาวเมียนมาคนนั้นน่ะ
มาเอากระเป๋าคืนแล้วเดี๋ยวต้อง ถามหน่อย อืม
เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มามาจับกระเป๋าตั้งมาจับกระเป๋านอน

จะว่าลืมก็มันก็ใบใหญ่เกินกว่าจะลืมนะ
ก็เขาอยู่บอกอยู่ว่ากระเป๋าของผมเองแต่เอ๊ะเขาเป็นอะไร
มีวัตถุประสงค์อะไรแล้วพอกลิ่นไอ้พวกของแบบนี้ไง

แบ่งให้ดม เนี่ยมันติดมืออยู่นิดหน่อย